คุณผู้ชมครับประเด็นการเดินทางกลับมาของคุณทักษิณ
ล่าสุดก็มีการระบุวันคือ ยี่สิบสอง สิงหาคม

ล่าสุดวันนี้คุณอุ้งอิงก็มีการโพสต์ภาพไปทำบุญขอให้การเดินทางกลับบ้านของคุณพ่อราบ
อังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้าโมงที่ดอนเมือง
จะไปรับคุณพ่อทักษิณซึ่งตรงกันกับวันโหวตนายกรัฐมนตรีพอดิบพอดี
ครับด้านนายทักษิณก็มีการให้สัมภาษณ์ บี บี ซี ไทยระบุว่า
เดิมกำหนดกลับสามสิบเอ็ดกรกฎาคม

ก็เลยเลื่อนมาวันที่สิบสิงหาคม
แต่ก็มีคนไปดูเลิกดูยามให้เลื่อนอีกเป็นวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
เขาบอกว่าก็เป็นวันดีแหละนะฮะ
และการไม่เลือกกลับวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนั้นเนี่ยนะฮะ

ก็คือคุณแพทองทานเขาเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ล่าสุดนะฮะเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณอุ้งอิ๊งโพสต์ไอจี
พร้อมกับคุณเอมพินทองทาแล้วก็ครอบครัว
เดินทางไปทำบุญไหว้พระที่สารหลักเมือง

เนื่องจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เองก็ตรงกันกับวันเกิดของเธอด้วย
แล้วก็โพสต์ข้อความแคปชั่นระบุว่า

ถือโอกาสมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

ศักระพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือ

สมเด็จพระบุรพกษัตยาธิราช
ณปราศาสตร์พระเทพบิดรนะฮะ

ขอพรพระให้การกลับบ้านของคุณพ่อ
ราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัย
ก็ต้องจับตาดูกับเรื่องของการเดินทางกลับมาเมืองไทยของคุณทักษิณนะครับ